อีกหนึ่งสาวค่ะเขาบอกว่าเขาก็ยังโสดเหมือนกัน

เลิกรากันไปกับอองตวนหลายคนรู้กันอยู่แล้ว
แต่ว่าตั้งแต่เลิกเนื้อหอมฝุดเลยนะจ๊ะ

มีการปล่อยภาพหยอกล้อกันออกมาให้แฟนคลับได้ชวนจิ้นไปตามกันนะคะ
แต่ที่ดูมีลุ้นสุดยกให้นิวชัยพลเลยจ้า
เห็นนางชอบเช็คอินที่เดียวกัน

แต่เช็คอินในระยะเวลาใกล้กัน
มีคอมเมนต์หยอดกันไปหยอดกันมาแซวกันด้วย
เขาลือกันว่าคู่นี้กำลังแอบซุ่มนะครับ
ลูกต้นรักกันอยู่จริงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปถามเธอ
รวมไปถึงอดีตคนรักอย่างอองตวน
คือเราก็รู้จักกันมานานแล้วก็เป็นเป็นเพื่อนกัน ถ้าเขาจีบโอเคไหม ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ ชิปกับพี่อองตวนอะถึงตอนนี้เราก็รู้จักกันมาแบบเกือบจะสิบปีแล้วนะคือมันนานมากแล้วเรามีความรู้สึก

แล้วก็พอเลิกกันก็ยังรักอยู่นะแต่ว่าไม่ใช่ในฐานะคนรักแล้วแค่นั้นเอง
มาแล้วเราไม่ซีเรียสเรื่องอะไร

มีแฟนคลับเชียร์คู่เรากับพี่บอยเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะหนูก็เชียร์ตัวเอง

ที่เขาคุยอยู่อาจจะแบบ เอ๊ะเอ๊ะหรอ เอ๊ะหนูก็ไม่รู้ ถ้ามีหนูเปิดอยู่แล้วค่ะ หนูไม่มีอะไรต้องปิดอยู่แล้ว อืม ขอ ค่ะ
ดงความคิดเห็นในฐานะแฟนคลับด้วยนะคะ

แต่คนที่มาวินน่าจะเป็นนิวชัยพลนะคะ

เดี๋ยวรอดูต่อไปละกันนะคะสำหรับ